คุณผู้ชมค่ะวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะเดินทางไปที่กระทรวงกลาโหม
วันแรกเอาเลิกเอาชัยนะคะปรากฏว่าบรรยากาศก็ชื่นมื้นค่ะ
บรรดาพบเหล่าทัพนะคะตบเท้าต้องใช้คำนี้ค่ะ
ตบเท้าให้การต้อนรับนะคะไม่ว่าจะเป็นพลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีนะคะ
พบสส ทัพเรือก็มาทัพฟ้าก็มีมากันครบปลัดกระทรวงกลาโหมก็มานะคะ

ก่อนประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้ากระทรวงกลาโหมเป็นครั้งแรก
ท่านบอกว่าก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเมื่อก่อนตอนเป็นผบทบก็มาที่นี่เป็นประจำ
ชินไปแล้วนะคะแล้วก็มีการกล่าวถึงกระแสข่าว
ท่านบอกนะคะว่าจะไม่ควบรวมอยู่ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรี
จะดูเพียงส่วนการปฏิบัติงานให้ชัดเจนมากขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องที่ยังคงค้างอยู่
นายกก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องเข้าไปดูโครงสร้างนั่นแหละ
แต่ที่แน่ค่ะนอกจากจะเป็นรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมกำกับเหล่าทัพแล้ว
ท่านบอกว่าท่านดูสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

แล้วก็จะเป็นประธานกตรด้วยตัวเองด้วย
แทนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็เป็นห่วงสุขภาพท่าน

ค่ะ ถ้ากล่าวโดยสรุปคือดูแลทั้งกองทัพแล้วก็ตำรวจหมดเลย

เหตุผลที่นายกดูตำรวจเองนี่คือท่านรองประวิตรลดโหลดงานท่าน ใช่ใช่
คือคือเป็นห่วงสุขภาพท่านด้วยนะ

ในการทำงานที่ผ่านมานะหลายเรื่องนะ

ท่านก็ยังคงทำหน้าที่อีกหลายอันอยู่
เฉพาะในเรื่องของประเด็นความมั่นคงนะ

เพราะฉะนั้นท่านคงยังต้องทำงานตรงนี้อยู่
แล้วงานอื่นก็มีงานเรื่องการแก้ปัญหา

ผมให้สิทธิหน่วยไม่ว่าจะแต่งตั้งทหารตำรวจ

ผมก็มาตรวจทานดูความเหมาะสม

เรื่องของการจัดสรรงบประมาณของกองทัพ
ก็ต้องมีการจัดสรรกันตามความเหมาะสม
เพราะทุกหน่วยงานก็เสนอมา
เสนอมามันเกินงบก็ต้องมีการจัดสรร

เรื่องของการใช้งบประมาณให้โปร่งใส
เช่นนั้นเดี๋ยวก็จะมีการกล่าวหากันไป

ส่วนเรื่องเรือดำน้ำ
หลายคนตั้งข้อสังเกตจับตา
นายกบอกว่ามันจบไปแล้วมันจบไปแล้ว

ก็ต้องดูตามความเหมาะสมแล้วก็ความจำเป็นค่ะ
ทีนี้วันนี้นักข่าวของเราก็ไปถาม
รองนายกรัฐมนตรีแม้ตอนนี้
ไม่ได้กำกับดูแลสตชแล้วนะคะ
เราก็ถามแล้วค่ะว่าเอ๊ะท่านคะเป็นไง
น้อยเนื้อต่ำใจไหมเรื่องสุขภาพเป็นไงบ้าง
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยยังต้อง
นายกรัฐมนตรียังต้องช่วยนายกรัฐมนตรี
ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่นะคะ
มีการแต่งตั้งดรนรมนภินโยสินวัฒน์
เป็นโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ทำหน้าที่วันนี้วันแรกทันทีค่ะ

จากสสบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐ

ที่ห้ามแต่งตั้งสอสอเป็นข้าราชการการเมืองนะคะ
วันนี้มีการแถลงแบ่งงานของรองนายกรัฐมนตรี

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ก็จะมีการกำกับดูแลสำนักข่าวกรองแห่งชาติ
ไปดูสอบตกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
กระทรวงทรัพย์กระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงแรงงานด้วยนะคะ

ส่วนรองวิศนุเครืองามค่ะ
ก็จะกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมยกเว้น ดี เอส ไอ
ดูแลกระทรวงวัฒนธรรม
ดูแลกระทรวงศึกษาธิการ
ส่วนรองสมคิตจาตุศรีพิทักษ์กำกับดูแล
โอ้โหกระทรวงเศรษฐกิจสำคัญ

กระทรวงคลังงี้อุตสาหกรรมก็มา